มันมีประเด็นหนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นเรื่องของผู้หญิงนัดมาเจอกันนัดมาเคลียร์กัน

คือเข้าใจว่าอีกฝ่ายนึงไปยุ่งกับแฟน

ออกมาเป็นคลิปนี้เป็นภาพนี้เลยค่ะ

มีซะ เข้าเข้าเข้าแทงเขาซับสองซับสอง ซับสอง
เอาเลยเอาเลย คุณผู้ชม

นางสาวแบมอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
เป็นฝ่ายที่เข้าไปจิกเข้าไปทุบตีเตะเสยเข้าที่ใบหน้า

ก็คือน้องไอซ์คือน้องไอซ์เนี่ยล้มลงไปแล้วนะพอล้มลงไปกับพื้นปั๊บ
อีกสองคนเข้าไปค่ะไปตบไปกระชากก็มีคนถ่ายคลิป
มีคนส่งเสียงเชียร์แบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนค่ะ
สิบสาม มิถุนายนที่ริมถนนข้างห้วยทรายอำเภอบ้านไผ่ที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ทีนี้คนเจ็บเนี่ยคือน้องไอซ์วัยสิบสี่ปีเนี่ยพอเขาโดนเตะจนสลบเนี่ยนะ
หลังจากนั้นนี่น้องไอซ์เขาก็ไปแจ้งความนะซึ่งน้องไอซ์เนี่ยก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจริงเนี่ยนัดเคลียร์ปัญหาคาใจนัดเคลียร์กับหมวย
หมวยอายุสิบสี่เหมือนกันเป็นเพื่อนสนิทของน้องไอซ์
แต่กลายเป็นว่าหมวยเนี่ยเอาเรื่องของไอซ์ไปพูดในทางที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ
ทีนี้หมวยก็เลยไปพูดกับพี่แบมไปบอกว่าไอซ์เนี่ยจะไปแย่งแฟนของพี่แบม
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะคะซึ่งตัวน้องไอซ์คนเจ็บเนี่ย
เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวแบมส่วนหมวยเนี่ยครอบครัวเขาก็บอกว่าไม่เอาเรื่อง
อยากให้จบกันแค่นี้ฟังน้องไอซ์เล่าหน่อยค่ะ
พูดให้หนูผิดไปพูดให้คนอื่นเกลียดหนูค่ะ
ก็เลยเกิดการไม่ชอบก็เลยทะเลาะกัน
เขาบอกว่าหนูจะไป อะไรกับแฟนเขาแฟนของพี่แบม

ว่าหนูไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าหมวยเนี่ยเอาเรื่องของหนูไปพูด
ทำให้พี่แบมเขาเข้าใจผิดว่าหนูจะไปแย่งทางแฟนของพี่แบมมา
ทีนี้นะคะทางนางสาวแบมเนี่ยก็บอกกับน้องไอซ์บอกว่า
เดี๋ยวพี่จะชดใช้เป็นเงินให้ สามพัน บาท
แต่ว่าทางครอบครัวของน้องเขาก็เรียก แปดพัน บาท
ทีนี้ฝ่ายนางสาวแบมก็ยังไม่มีเงินนะคะ
ขอนัดเคลียร์กันที่โรงพักแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมความเคลื่อนไหวช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านผู้กำกับการสพบ้านไผ่ที่ขอนแก่นบอกว่า
จริงวันนี้จะเรียกนางสาวแบมมาสอบปากคำ
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ทีนี้ผู้ปกครองของนางสาวแบมติดต่อมาแล้วค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็คิดว่าช่วงเย็นเนี่ย

ส่วนตัวน้องไอซ์ที่เป็นผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตำรวจนัดฝ่ายของน้องไอซ์

มาคุยกันมาเคลียร์กันเรื่องเกี่ยวกับปัญหานี้
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการของกฎหมายต่อไปค่ะ